ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าของรถก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
งงมากเลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรอะ ทำไม
เป็นใครอะทำไมทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เจ้าของรถงงมากอยู่ดีมีผู้หญิงคนนี้มาเปิดผ้าคลุมรถ
มาปล่อยลมยางทั้งสี่ด้านมาเขียนข้อความอยู่บนรถทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยนะ

มาแกะผ้าคลุมหมวกหมดแล้วปล่อยลมยางกูสี่ล้อเลย รีบไปเหรอปะ ไปเถอะครับ ผมไม่เอาเรื่อง
หรอกสติ๊กเกอร์ร้านเนี้ยมันมีกี่คนมันมีมาเป็นพัน

น ใช่คำนี้ก็ใครจะไปรู้อะแต่ว่าคุณมาทำอย่างนี้
มันไม่ถูก ก็ใครจะรู้ก็คิดว่าผัวหนูมาแถวนี้ ผัวหนูมีเยอะเลยอย่างนี้ถ้าถ้าถ้ารถ
ที่แปะสติกเกอร์นี่ผัวคุณหมดเลยเด้ ก็ทำมาจากร้านหนูอะ สติก
เกอร์ที่ทำมาจากร้านคุณ ร้านร้านอะไรยนต์อะ

ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าวแล้วสรุป

น่ะ ไม่คิดว่ามานี่ไง

คือตั้งแต่ยี่สิบมิถุนายน

เป็นเหตุการณ์ที่ ผู้หญิงคนหนึ่ง

ปล่อยลมยางรถเก่งคันนี้สี่ล้อเลย

แล้วก็บางส่วนซุกเอาไว้ใต้รถ
แล้วก็ขู่ว่าจะเผารถ
ชาวบ้านก็ถามว่าทำอะไรอะ
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเป็นหลานเจ้าของรถ
แต่คนเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยตะโกนเรียกเจ้าของรถ

สรุปแล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่า
สติ๊กเกอร์ที่ติดรถอะ เหมือนรถสามีหนูเลย
เจ้าของรถเลยบอกเอาอย่างนี้เห็นสติ๊กเกอร์อย่างนี้ไม่ไปทำเขาหมดเหรอ
เขาบอกว่าก็คิดว่าสามีอยู่ที่นี่ไง
ปล่อยลมยางจะได้ไม่ต้องขับหนีไปไหน

แต่นี่คือคลิปแรกที่เขาคิดว่ามันน่าจะจบไปแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเจ้าของรถเนี่ย
เขาก็บอกว่างั้นไปเติมลมให้เหมือนเดิม

ผู้หญิงคนนี้ก็ถามกลับไปว่าจะให้ใช้อะไรเติมล่ะ
เจ้าของรถก็บอกว่าแล้วตอนปล่อยลมอะ

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าก็ใช้มือปล่อยไงขอโทษ
แล้วจบแค่นี้ไม่ได้ไปเติมลมอะไรให้เขา

แต่ว่าล่าสุดสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
เจออีกเจอผู้หญิงคนนี้คนเดิม
แต่ครั้งนี้ถึงขั้นเอาหินมาทุบรถ

เขาก็เลยโพสต์คลิปอีกรอบนึงตามหาตัวผู้หญิงคนนี้

นั่นน่ะสิเขาบอกเขาไม่รู้จักกันเลย
ทีนี้เราไปส่งคุณภูริพัฒนบุญนินทร์นักข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไป
ใต้ทางด่วนคลองเตยตามหาหญิงสาวที่อยู่ในคลิป
รถคันนี้เจ้าของรถชื่อว่าคุณมดนะคะนายจิรเดชศรีสิน
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามหาผู้หญิงก่อน
ไปคุยกับคนที่ขายของอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยค่ะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยอยู่ในชุมชนคลองเตยเคยเห็น
ก่อนหน้าที่เกิดเหตุเคยเห็นผู้หญิงคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปวนไปเวียนอยู่ที่รถของผู้เสียหาย
เช้าเที่ยงเย็นและนั่งเฝ้าที่รถคันนั้น
เขาก็ถามนะถามผู้หญิงคนนั้นว่าทำอะไรอะมาทำอะไรตรงนี้
ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าอ๋อรถพี่ชาย

ใช่คนแถวนั้นก็เลยไม่ยุ่งด้วยก็นึกว่าเป็นรถพี่ชายจริง
แล้วจนมารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เอาหินไปทุบรถเขาอะ
ช่วงที่พี่เขามาเจอตัวที่ว่ามาฉีดผ้าใบรถอะ
คือเป็นวันนั้นน้องเขาจะมาด้วยอาการเหมือนแบบกรี๊ดอะ
มายืนกรี๊ดอยู่ตรงหลังรถเนี่ยใช่หนูหนูเห็นหนูก็คิดว่าเป็นน้อง
เพราะว่าหนูเข้าไปถามเขาแล้วว่ามายุ่งอะไรกับรถคันนี้

หนูก็อ้าวถ้าเป็นหลานหนูก็ไม่ยุ่งดีกว่า
เพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยากยุ่งใช่ป่ะพี่
เห็นพี่ช่วงนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไม่ได้มาวนบ่อยนะ
เขาจะขับรถอยู่ข้างนอกแค่ขับเฉยแต่หนูเห็นเห็นเขา
เห็นแบบนี้มันอันตรายไหมพี่
อันตรายมากพี่เพราะบางทีรถรถญาติหนูก็จอดอยู่แถวนี้เหมือนกัน

ของหนูตอนแรกก็จอดตรงแถวนี้ก็ไปหาที่อื่นดีกว่า

คนถามก็ตอบไม่ตรงกัน เดี๋ยวก็บอกว่ารถพี่ชายบ้างเดี๋ยวก็บอกเป็นหลานเจ้าของรถบ้างอะไรบ้าง อืม
ทีนี้ค่ะตัวเจ้าของรถนะคะตัวนายจิรเดชศรีสินหรือคุณมดน่ะนะคะ
เขาก็อยู่ในชุมชนคลองเตยแต่เขาก็ไปเช่าพื้นที่จอดรถสี่ปีกว่าแล้วอะค่ะ
เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการจอดรถอะไรเลย
มาเจอกับผู้หญิงคนนี้แหละที่อยู่ดีมาปล่อยลมยางเขาทั้งสี่ล้อทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
คุณมดเจ้าของรถก็เลยบอกว่า ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะป่วยทางจิตอะ อืม
เคยเตือนเคยขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้นะสุดท้ายกลับมาหนักกว่าเดิมเอาก้อนหินมาทุบเลยอะ
ทุบที่ฝากระโปรงนะแล้วก็ทุบที่กระจกรถด้วยอะค่ะ
เป็นรอยบุบคือมันหินทุ่มอะหินทุ่มแล้วเหมือนหินมันหนักพี่
ทุ่มแล้วกิ้งกิ้งกิ้งกิ้งตกอะก็เป็นรอยตามที่กิ้งอะ
ใช่แล้วก็มีที่กระจกประตูผู้โดยสารฝั่งซ้าย ขูดขูดที่กระจกเข้า
คือต้องเปลี่ยนกระจกอะพี่กระจกใช้ไม่ได้อะ
มันคล้ายเหมือนเป็นเด็กที่อื่นแล้วมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่
ตอนนี้ด้วยเหรอครับ ใช่ตอนตอนนี้
ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วออกไปแล้ว
แต่ยังหลอนกลับมาที่เดิม
เจ้าของรถบอกหลอนจริงเขาก็เลยย้อนกลับไปเล่าให้ฟังตั้งแต่คลิปแรกเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้เขียนข้อความเอาไว้ที่รถ
เขียนไว้ที่ผ้าคลุมรถนะคะเขียนข้อความว่าคิดถึงน้องไหมพี่
คือผ้าคลุมรถมีฝุ่นไงไปเขียนตรงฝุ่นคิดถึงน้องไหมพี่
เจ้าของรถบอกงงมากเลยใครมาเขียนแบบนี้แต่ก็ไม่ถือสาอะไร
อันนั้นตอนแรกเลยนะ ตอนแรกสุดเลยค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะผ้าคลุมรถของเขาเริ่มขาดทีละนิดแหว่งทีละหน่อย
ลักษณะเหมือนมีคนมาแหวกดูว่ามีคนอยู่ในรถหรือเปล่า
คือฉีกผ้าคลุมรถแหวกดูทีละนิดทีละหน่อยก็มันก็แหว่งไปเรื่อยแหว่งไปเรื่อย
ทีนี้ถูกปล่อยลมทั้งสี่ล้อเลยยกระดับไปเรื่อย
ปั่นป่วนเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ตั้งแต่คลิปเดือนมิถุนายนแล้วก็ภาพที่โดนทุบรถด้วยก้อนหินเนี่ยนะ
เคยไปกรีดเบาะรถคันอื่น เคยไปทุบรถคันอื่นตั้ง โอ้โห
หลายคันแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรแหละปัญหาทางจิตหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอะ
เนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวนะคะ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับรถคันอื่นอีกอะ พวกนี้เขาก็หลอนกันไปหมด
จริง งงเลย